เรื่องราวของการปราบปรามแก๊งค้ายานรกนะครับยาเสพติดนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยหลังจากที่มีการบุกไปชิงตัวผู้ต้องหา แล้วก็ชิงของกลางคือยาเสพติดเนี่ยนะครับ
วันนี้คุมตัว ห้า คนที่จับได้เนี่ยไปทำแผนและให้รอดูนะครับ
เพราะวันนี้มีจังหวะหนึ่งที่นักข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้คุยกับผู้ต้องหา
แล้วได้ข้อมูลที่สำคัญมาก คุณผู้ชมครับย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับ
เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรภาคเก้า
เขาเดินทางไปฮะไปที่โรงพักรัฐภูมินี่ฮะ
ไปเพื่ออะไรตรวจหา ดี เอ็น เอ แล้วก็ลายนิ้วมือแฝง
ที่รถเก๋งมิตซูบิชิสีดำ ทะเบียนกไก่จอจาน ห้าศูนย์หกสี่
กรุงเทพมหานคร เก๋งคันนั้นเป็นของจ่าเอกภัยรัตน์แก้วมณีครับ
เจ้าพนักงานฝ่ายปกครองเป็นรองหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษ
ฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลาซึ่งคนร้ายเนี่ยขับไปทิ้งทำลายหลักฐาน
อ่างเก็บน้ำบ้านควรนาที่ตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิ
สภาพสิครับเนี่ยโอ้โหทั้งเละแล้วมีรอยเต็มคันไปหมด
ค่ะ แต่ก็ต้องเก็บหลักฐานเน้นหา ดี เอ็น เอ ภายในตัวรถ
ต้องได้ข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมครับหลักฐานต่างๆจะเก็บให้หมด
ส่วนผู้ต้องหาที่จับได้แล้ว ห้า คนคุณผู้ชมดูข้อมูลชุดนี้ครับ
นายอัฟฟานหรือว่าในบีครับนี่นะฮะไล่เรียงกันไปเลยนะ
ซ้ายสุดคืออัฟฟานอายุ สามสิบห้า ถัดมาคือธีรวุฒิหัวแหวนอายุ ยี่สิบแปด
ในขณะที่คนที่สามตรงกลางคือนายกัมปนาท นายกัมปนาทอายุ สี่สิบเจ็ด
แก่ที่สุดในห้าคนนี้แล้วนะฮะนายเสริมศักดิ์ศรีสุวรรณอายุสี่สิบหก
นายประวิทย์ฤทธเทวาอายุ ยี่สิบหก อายุน้อยที่สุด
ก็มาร่วมกวนแก๊งกับเขาด้วยเนี่ยครับแก๊งปล้น
ยาของกลางแล้วก็ปืนเจ้าหน้าที่แล้วก็ชิงตัวผู้ต้องหา
ส่วนบรรยากาศที่โรงพักรัฐภูมินะครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ญาติผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมตัวก็ทยอยเดินทางมาเยี่ยมที่โรงพักเป็นจำนวนมาก
ห้าคนเมื่อกี้ญาติเอ่ยครอบครัวเอ่ยก็พากันไปเยี่ยม
เราได้คุยกับแม่ของนายเสริมศักดิ์ชื่อว่าแม่เฉลิมครับ
อายุหกสิบกว่าแล้วนะแม่บอกว่าคือเพิ่งรู้ข่าวว่าลูกถูกจับ
ก่อนหน้านี้ลูกแม่เพิ่งจะพ้นโทษคดียาเสพติดได้สักสามเดือน
คุณแม่เล่าไปก็เสียใจก็เศร้าใจนะครับ แล้วลูกเนี่ย
เคยรับปากกับแม่นะมันรับปากว่าจะไม่ทำผิดอีก แล้วดูสิ อืม
แต่รอบนี้เราก็ถามแม่แล้วถ้าเกิดว่ารอบนี้เขาผิดจริงแม่เอายังไง
แม่บอกก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายแหละฮะฟังคุณแม่ครับ
คุณแม่ก็แมนๆนะถ้าผิดก็ว่าไปตามผิด ค่ะ
ก็ไม่ปกป้องลูกถ้าลูกแม่ผิดแม่ยอมรับ
พนักงานสอบสวนคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
จุดสำคัญคือจุดที่มีการล่อซื้อยาเสพติดบริเวณแยกศาลาเขียวในพื้นที่รัตภูมิฮะ
เป็นจุดที่แก๊งคนร้ายใช้รถสามคันขับมาปิดล้อมเก๋งคันสีดำของจ่าเอกไพรัตน์
ก็คือเก๋งคันเริ่มต้นน่ะ เนี่ยนะฮะอะนี่คือบริเวณการพาไปชี้จุดนะ ค่ะ
เก๋งเอารถยนต์สามคันมาปิดเก๋งคันสีดำของจ่าเอกภัยรัตน์ พร้อมกับอสอีกห้าคนเอาไว้
ลักษณะคือจอดปิดล้อมล้อมหน้าล้อมหลังแล้วสั่งให้ทั้งหมดเนี่ยนั่งลง
จำลองแบบนี้เลยนั่นนะฮะลูกศรชี้นั่นคือจำลองรถของเจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วเขาก็มาขับปิดหน้าปิดหลังเอาไว้แบบนี้
พอสั่งให้นั่งไม่พอสั่งให้ถอดเสื้อสั่งให้ปลดอาวุธแล้วคุมตัวขึ้นรถกระบะไป
ดูบรรยากาศจำลองการทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
คนที่ให้สัมภาษณ์ก็คือกัมปนาทหรือว่าบังดลที่อายุแก่ที่สุดในบรรดา
คนที่จับมาได้ตอนนี้นะฮะก็อธิบายให้ฟังว่าให้มานั่งตรงนี้
ถอดเสื้อเพื่อจะได้ดูว่ามีอะไรอยู่ไหม
จากนั้นเจ้าหน้าที่ครับนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนจุดอื่นๆ

ก็คือจุดที่มีการปิดล้อมรถเนี่ยนะฮะแล้วสั่งให้ลงมา
ก็มีจุดอื่นคือจุดที่ผู้ต้องหาอ้างว่า
ไปนั่งกินกาแฟรอเพื่อนอยู่ใกล้ๆกับร้านขายของชำ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งฮะบ้านพักของผู้ต้องหาคนหนึ่ง
ก่อนที่จะพาทั้งหมดกลับโรงพักนี่บรรยากาศนะครับ
จังหวะที่กำลังทำแผนเนี่ยนักข่าวไปสอบถามกลุ่มผู้ต้องหา
เกี่ยวกับเรื่องการล่อซื้อยาเสพติด
ว่าคุณคุยอะไรกันคุยกันยังไง
กลุ่มผู้ต้องหาให้การอ้างว่า
เหตุการณ์นี้พวกเขาวางแผนชิงตัวผู้ต้องหาที่ถูกจับกุม

ได้เจรจาต่อรองกับปลัดและอสชุดดังกล่าว อื

อ้างว่าฝั่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเรียกเงินหนึ่งล้านบาท

เป็นยาบ้าร้อยเม็ดและไอซ์หนักอีกสิบกิโลกรัม
แต่เจ้าหน้าที่ต่อรองจากล้านหนึ่งเนี่ยเลข
กลมๆหนึ่งล้านเหลือสามแสน

ก็เลยตัดสินใจวางแผนชิงตัวประกันเท่านั้น
คือกะจะเอาแค่ตัวประกันเอาคนไม่เอาของแล้ว

สามแสนก็ไม่พอจ่าย เรียกไปหนึ่งล้าน อืม

ไม่ได้ต้องการชิงยาเสพติดของกลางแต่อย่างใด
เขาอ้างแบบนี้ฟังชัดๆที่เราได้สัมภาษณ์มาฮะ
แล้วรถก็จากไปขอใช้ภาพนี้อีกครั้งหนึ่ง

เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเหรอครับเราถามเขานะ

ให้สัมภาษณ์ผ่านรถลูกกงครับคุณผู้ชม

นี่คือคำให้การของเขาอ้างแบบนี้
ทางด้านของผู้บังคับบัญชากองบัญชาการ
กองอาสารักษาดินแดนครับ

เป็นกำลังใจให้กับชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลานะ
ในการปฏิบัติภารกิจปราบปรามยาเสพติดนำโดยจ่าเอกภัยรัตน์หัวหน้าชุด
พร้อมกับเจ้าหน้าที่อาสาทั้งหกนายก็คือชุดที่เมื่อกี้
ที่เขาพาไปทำแผนแล้วบอกว่าเนี่ยเอารถมาล้อมแล้วก็สั่งให้ลงมา
ให้ถอดเสื้อปลดอาวุธอะไรต่างๆก็ชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกนายครับค่ะ
ที่ทำงานด้วยความทุ่มเท เดือนที่ผ่านมาจับยาบ้า
คุณผู้ชมฟังตัวเลขนี้ดีๆครับเดือนที่ผ่านมาจับยาบ้าได้กว่า สามแสน เม็ด
โอ้โฮ ค่ะ นี่เดือนเดียวนะฮะสามแสนเม็ด แล้วในพื้นที่นี้เองนะครับ
นี่ยังไม่รวมกับจังหวัดอื่น ๆ ในภาคใต้ และยังไม่คิดรวมภาพใหญ่ทั้งประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะฮะ
โอ้โหทำไมยาบ้ามันเยอะแยะขนาดนี้ นั่นน่ะสิ
และมีผลงานย้อนหลังในการปราบปรามยาเสพติดปีละกว่าร้อยคดี
โอ้โห ค่ะ ดูตัวเลขคดีสิครับ ขณะเดียวกันครับอ้าว
ทางคดีเจ้าหน้าที่จับได้แล้ว ห้า คนใช่ไหมครับ
ขอหน้าห้าผู้ต้องหาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ
จับได้แล้ว ห้า คน ตอนนี้จะออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มอีก สี่ คน
อันนี้คือ ห้า คนที่จับมาได้แล้วนะ ขึ้นรถลูกกรงออกไปแล้ว
อีกสี่คนประกอบด้วยใครบ้างในบ่าวนายวรพจน์นวลละอองครับ
ดูหน้าจอครับคุณผู้ชมบ่าวคือซ้ายมือ
คนที่สองประทีปหลงบุญขวัญ คนที่สามเดโชบุรเพชร
คนที่สี่โชคนิมิตจิตการุณเป็นเครือข่ายค้ายานรกในพื้นที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
เดี๋ยวจะออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มอีกสี่คนเนี่ยครับ
ส่วนของกลางยึดคืนมาได้ทั้งหมดแล้ว รถยนต์ที่ใช้ สาม คัน ปืนที่ใช้ สาม กระบอก
และยาบ้าของกลาง สองหมื่น เม็ดนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะฮะ
แต่เรื่องสิ่งที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างเนี่ยก็เดี๋ยวต้องรออีกทีหนึ่ง
ว่าตกลงผลของการสืบสวนสอบสวนจะเป็นอย่างไรนะคะ